อาจารย์ไพรวัลย์รู้หรือยังอะ ที่ทนายตั้มเขาค่อยๆหย่อนมาหย่อน มาทีละนิดแฉไม่หยุด อืมเออ เออ
อดีตรองนายกแอบเล่นชู้แล้วก็เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เต็มไปหมดเลย ค่ะ
ยังไม่รู้กันใช่ไหม เมื่อวานใบ้เพิ่มมาอีกไม่รู้ทีเดียวเหรอ

คนดูการเมืองรู้แล้วว่าเป็นใคร
แต่เขาคนนั้นจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ

ทนายตั้มใบ้ครับเมื่อวานนี้

ข้อที่สองเนี่ยเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ข้อที่สามเนี่ยคนคนนี้นะครับชอบตีกอล์ฟ
แต่ว่าไม่ชอบสนามกอล์ฟอัลพาย นะครับ
อายุมากแล้ว อายุมากแล้วครับ
รู้ยัง รู้ยัง ถ้าคนตาม ถ้าคนตามการเมืองรู้ แหม เข้าไป จิ้มไป ถูก ต่อให้คนไม่ตามการเมืองไปจิ้มดูเออ

นายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนแถลงข่าวเมื่อวานนี้
กระชับข้อมูลให้แคบลงมาอีก
อดีตรองนายกรัฐมนตรีที่ถูกลูกความของเขาเนี่ย
ทนายตั้มบอกคำใบ้บอกว่าเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย
ชอบตีก๊อฟแต่ไม่ชอบสนามกอล์ฟอัลพาย อายุมากแล้ว
แล้วก็ไม่ได้อยู่พักเพื่อไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ทนายตั้มเปิดเผยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นนาน
อย่างที่นักการเมืองบางท่านมาให้สัมภาษณ์นะเอาเกิดเมื่อไหร่ทนายตั้ม
เพิ่งจะแดงเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
นะฮะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยลูกความก็เลยมาปรึกษา
บอกจะฟ้องหย่าและจะเรียกค่าเสียหายนะฮะลูกความมีหลักฐานชัดเจน นะครับ
ทนายตั้มยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเป็นคดีความส่วนตัวครับ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยภาพหลักฐานใหม่ไหนอะไหม นะฮะ
ไหนใหม่ที่ว่ากันว่า เป็นรูปลับของอดีตรองนายกรัฐมนตรี ค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้ำแข็งพูดให้คุณผู้ชมจินตนาการ
เอาเราทำดำปื้อลือเอาไว้ แล้วภาพนี้จริงๆเป็นไงน้ำแข็ง ครับเออ
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงหันหน้าเข้าหากัน
แล้วแบบตัวชิดกันเลยนะ ตัวแนบกันเลยนะตัวแนบกันเลย
ใส่เสื้อผ้าครบทั้งคู่ ไม่ไม่ใส่เลยทั้งคู่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือผู้หญิงกอดคอผู้ชายอยู่ใช่ไหม

อีกนิดนึงนะมือผู้ชายโอบไปที่บ้านท้ายผู้หญิงด้วย
ถ่ายจากกระจกส่องกระจกนี้เหรอ อ๋ออ้าว ใช่จากกระจกอันนี้คือ เงาสะท้อนกระจกพี่เบิร์ตเออ สะท้อนมา จากกระจก

คุณผู้ชมนี่ผมให้น้องน้ำแข็งอธิบายให้แล้วนะ
นักข่าวก็พยายามจะถามทนายตั้มอีก

ใช่คนที่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพักเพื่อไทยออกมาบอกว่า
เขาโทรหาแล้วมาปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาเพราะเขาอายุมากแล้ว
ทำอะไรไม่ไหวแล้วใช่หรือไม่ทนายตั้ม
เขาคือคนที่มีการออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาบ้างหรือยังครับ
ถามก่อนเลยครับว่ามีใครออกปฏิเสธเราบ้างครับ
พี่ผู้สาวบอกผมหน่อย มีมีใครบ้างนะ แล้วมีใครอีกครับ ปลอดประสบ ปลอดประสบสุร
คุณยง ยงยุทธ
วิชัยดิตคุณยงยุทธวิชัยดิตเขาบอกว่ายังไงครับ
อันนี้เขาโทรผ่าน มีการสื่อสารผ่านทางสมาชิกพรรคปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาแน่นอน

ครับ อ่าครับผม

นี่ครับทนายตั้มก็แม่นะชั้นเชิงเหลือเกินแล้วกัน

เอาที่พักเพื่อไทยเขาออกมาพูดมีใครบ้างมีใครบ้าง

ไล่ไล่ไล่ไปนะฮะไล่ไป
พอหลังทนายตั้มแถลงข่าวเสร็จปั๊บคุณยงยุทธวิชัยดิต
อดีตรองนายกรัฐมนตรีและถ้าเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย

เป็นอดีตหัวหน้าพักเพื่อไทยด้วยให้สัมภาษณ์นะครับ
ยืนยันว่าไม่ใช่ท่านแน่นอน
เพราะอดีตรองนายกรัฐมนตรีมีตั้งหลายคนใช่ครับมีตั้งหลายคน
ท่านทราบเรื่องนี้แล้วทราบหมดทุกอย่างแล้ว
กำลังจัดการอะไรอยู่จัดการอะไรฮะ

ถ้าไม่ใช่ท่านจัดการอะไรผม ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่เป็นไรผ่านผ่านผ่านผ่านแต่ท่านเรียกร้องนะ
อันนี้ผมก็คล่องใจอีกท่านเรียกร้องให้พักเพื่อไทย

ทำไมอะดอมทำไมอะ

เพราะว่านายสิทธาเป็นสมาชิกพักเพื่อไทย

คือคุณสิทธาประกาศตัวเองนานแล้วว่าเขาชอบ

ทนายตั้มรีบโพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้ทันทีเลยครับ

บอกว่าบอกถึงคุณยงยุทธ์นะ

ร้อนตัวอะไรหรือเปล่าเขายังไม่ได้เอ่ยชื่อเลย
นี่ ส่วนที่จะให้พักขับทนายตั้มออกจากพรรคเนี่ย
ทนายตั้มยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไร

เขาให้คำแนะนำลูกความนะฮะ
ทนายความคืออาชีพของเขานะครับ
แต่เขาจะชอบพักเพื่อไทยสมัครสมาชิกนั่นคือความชอบของเขา
เขากำลังช่วยปัดเป่าทำความสะอาดให้พักไม่ให้มัวหมองหรือเปล่า

สองพันอะ ทนาย ตั้มบอกเออคืนด้วยนะสองพันถ้าถ้าจะ ขับออกจริงๆอะเออคืนมาด้วยดิเออ

เอาล่ะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้คงต้องตามกันต่อ

แต่ว่าก็คุณยงยุทธ์ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพักเพื่อไทยแล้วด้วย

แล้วก็ข่าวนี้มันก็บางคนมองว่าเอ๊ะเราได้อะไรจากข่าวนี้
คือมันเป็นการกระทำส่วนบุคคล อ่า
ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองหรอก ครับ
แต่อย่างที่ทนายตั้มบอกคือเขาทำในฐานะทนายความ

คือตัวสามีที่เขามาคุยกับทนายตั้มเนี่ย
คือเขาบอกว่าจริงกะจะให้เรื่องนี้เงียบ
ไม่ได้กะให้เป็นข่าวดังแต่ตัวสามีเองน่ะ
เขาบอกว่าเหมือนกับเขาโดนข่มขู่คุกคามคือตามมีชายชะกันตามมาถึงคอนโด
มันก็เลยต้องมาเป็นข่าวแบบนี้นะคะ